คุณผู้ชมค่ะโอ้โหวันนี้เป็นประเด็นร้อนค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการออกมาคอเอาท์ของคนในวงการบันเทิง
หรือว่าการออกมาแสดงความคิดเห็นแสดงจุดยืน
ในช่วงสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้นะคะ
มันมีประเด็นที่ว่ามีคนไปยื่นหนังสือให้ทางตำรวจตรวจสอบ
ว่าการกระทำของคนในวงการบันเทิงที่เป็นการคอเอาท์เนี่ย
มันมีอะไรที่ผิดกฎหมายไหมข้อมูลจริงไหมบิดเบือนไหม
คนิวส์ไหมเอาผิดได้ไหมลักษณะประมาณนี้ค่ะ
นายสนทิยาสวัสดีที่ปรึกษากรรมธิการการกฎหมายการยุติธรรม
และสิทธิมนุษยชนสภาพผู้แทนรัศดร
อดีตผู้สมัครสมาชิกพักพลังประชารัฐนะคะ
ไปยื่นหนังสือถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ให้ตั้งคณะกรรมการติดตามกำกับดูแลตรวจสอบ
กรณีการคอเอาท์ของคนในวงการบันเทิงเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า
ที่ไม่ตรงกับความจริง
มันจะเป็นการกระทำผิดต่อพรบคอมพิวเตอร์
พรกฉุกเฉินและพรบโรคติดต่อ
คือขอให้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนะคะ
นายสนทิยาบอกว่าการมายื่นหนังสือเนี่ย
ไม่ใช่เป็นการแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีนะ

เพราะเห็นว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ย
ได้มาโพสต์อะไรที่บางทีมันเป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับความเป็นจริง
ก็เลยอยากจะให้มีการออกมาตักเตือน
แล้วก็ตรวจสอบเพื่อให้เกิดความจริงในสังคมค่ะ
ได้มีการยื่นเอกสารต่อเจ้าหน้าที่แนบรายชื่อ
คนในวงการบันเทิง ยี่สิบ รายชื่อนะคะ

คือการแสดงความคิดเห็นเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้
แต่ต้องอยู่ภายใต้ กรอบของ ความถูกต้อง หรือการไปด้อยค่าวัคซีน
หรือ ความคิด เกี่ยวกับวัคซีนอะไร ก็ตาม อะไรก็ตามนะครับ ที่ไม่เป็นไปตามผมกำลังเรียกร้องให้การแสดงความคิดเห็นต่างๆที่เป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนและร่วมรัฐบาลด้วย คำนึงถึงความเป็นจริงรวมถึงข้อกฎหมาย
ความคิดเห็นที่เป็นในลักษณะสร้างสรรค์ ไม่ไปละเมิดสิทธิ์ไม่ผิดกฎหมายท่านทำได้ ผมย้ำอีกครั้งว่าทุกคนในประเทศนี้ ทุกคนใน
ศนี้นะ สามารถแสดงความคิดเห็นต่างๆได้หมดเลย สามารถแสดงความคิดเห็นต่างๆได้หมดเลย
ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน

ถ้าคุณแสดงความคิดเห็นที่ลุกล้ำละเมิดสิทธิของบุคคลอื่น
ก็เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเช่นกัน
ในจุดประสงค์ในวันนี้สรุปก็ คือเรื่องการคอเอาท์ของบรรดาดารา
นักแสดงนักร้องต่างบุคคลในแวดวงบันเทิงเนี่ย

นายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับ
วันนี้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ
เคลื่อนไหวทางการเมืองโจมตีรัฐบาลเพราะสิ่งที่ทำเป็นการบิดเบือนข้อมูล
อย่างเช่นเรื่องวัคซีนเนี่ยพูดแต่ว่าทุกวันนี้มีคนตายเป็นจำนวนมาก
เพราะโควิดเนื่องจากวัคซีนไม่ดีเป็นความผิดของรัฐบาล
แต่เทียบกับประเทศเพื่อนบ้านรัฐมนตรีชัยวุฒิบอกว่า
ในภูมิภาคอาเซียนตอนนี้ไทยเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนเป็นอันดับ
อันนี้เป็นข้อมูลจากรัฐมนตรีดีเอสนะฮะ
โอ้โหคุณผู้ชมแต่ว่าวันนี้เนี่ยนะ
พอมีสองเรื่องนี้นะกลายเป็นว่าคนในวงการบันเทิง
ยิ่งออกมาโพสต์กันใหญ่เลยนะคะ

คุณอ๊อฟปองศักดิ์ออกมาโพสต์ตอบกลับเลยนะคะ
ว่าจะมาสอบดาราที่คอเอาท์เนี่ย
ถ้ายังหาความโปร่งใสที่จะซื้อวัคซีน
มาให้ประชาชนในชาติยังไม่ได้
ก็จุดจุดต่อไปเถอะนี่ค่ะ
คุณมดดำคชาพาค่ะ
วันนี้ก็ออกมาโพสต์เหมือนกันนะคะนี่ค่ะ
บอกว่าไม่รู้จะเรียกไปสอบอะไรกันอีก

ลำบากจริงสอบใครไม่รู้แต่ที่แน่นอนมีมดดำด้วย
คุณมดดำก็พูดในรายการข่าวใส่ไข่ไปด้วย
คุณมดดำก็เห็นจากนี้แหละตอนตอนคุณสนทิยาเขายกเอกสารขึ้นมานี่แหละ
ทีนี้ค่ะคุณเอกชัยศรีวิชัยค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็เคยมีการออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
วันนี้ก็โพสต์อีกรอบหนึ่งนะคะนี่ค่ะขอสาบแช่งคนที่ค้าความตาย
หากินกับวัคซีนขอให้มีอันเป็นไป
ก็ได้ข้อมูลมาว่าก็ใครจะทำอะไรก็ตามอะ
อยากให้ไปดูแลประชาชนก่อนดีไหม
ส่วนคุณตั๊กสิริพรค่ะก็เคยออกมาเรียกร้องหลายเรื่องนะคะ
เพื่อให้ประชาชนคนไทยนะคะวันนี้เธอโพสต์คำนี้ดึงดัน
นี่ค่ะก็หลายคนบอกว่าเอ๊ะหรือว่าชื่อเพลงล่าสุด
ก็อาจจะ ไม่รู้ค่ะ โพสต์คำนี้
บังเอิญมันมาพร้อมกับกระแสเรื่องถูกคนไปร้องให้ตรวจสอบเรื่องดารา
คอเอาพอดีนะครับเราถามข้อมูลทางกฎหมายไปยัง
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ
ทนายรณรงค์บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยที่มีคนไปยื่นเรื่องให้ตรวจสอบ
หรือว่ารัฐมนตรีดีเอสบอกว่าอาจจะผิดกฎหมายก็ได้
ถ้าดาราคอเอาท์ด้วยข้อมูลที่ไม่จริงเนี่ยมันต้องแยกเป็นสองกรณี
คือถ้ามีใครจะเป็นดาราหรือว่าประชาชนถ้าโพสต์ข้อมูลเท็จ
อันนี้มันก็ผิดพรบคอมอยู่แล้วแล้วมีพรกรฉุกเฉินด้วย
แต่ตอนนี้ต้องอย่าลืมว่าต่อให้เป็นความจริงแต่ถ้าทำให้เกิดความหวาดกลัวก็อาจผิดพรกฉุกเฉิน
ตามข้อกำหนดฉบับที่ยี่สิบเจ็ดที่มีออกมาก็ได้
เพราะฉะนั้นก็คงต้องพึงระวังนะฮะนอกจากต้องเป็นความจริงแล้ว
โดยสุจริตเนี่ยความจริงแล้วถือว่าไม่ผิดนะครับเพราะประชาชนมีสิทธิเสรีภาพ
ในการวิพากษ์วิจารณ์ที่อยู่ในขอบเขต ดาราศิลปินเซเลบออกมา call out จะมีความผิดไหมอย่างแรก ถ้าเราบอกว่าเราวิพากษ์วิจารณ์นโยบายสาธารณะ อันนี้เนี่ยตามกฎหมายเขาถือว่าสามารถวิจารณ์ได้นะ สามารถวิจารณ์ได้ แม้ว่านายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการจะมาฟ้องร้องดำเนินคดีก็ตาม แม้ฟ้องไปถ้ายังอยู่ในหลักของการวิจารณ์โดยสุจริต ไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท ไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาท ไม่เป็นความผิดฐานนำเข้าข้อมูลเท็จเพราะ
ของรัฐโดยสุจริต ทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็เดี๋ยวต้องมาว่ากันต่อ
ในกระบวนการพิสูจน์ถูกผิดแต่อย่างหนึ่งต้องบอกไว้นะครับ
คนที่จะมีสิทธิ์ที่จะมาแจ้งความได้ต้องเป็นผู้เสียหาย
เป็นหน่วยงานนั้นๆโดยตรงครับตามหลักทางกฎหมาย
ตำรวจจะเรียกใครมาสอบปากคำหรือจะเรียกมาตักเตือน
มันไม่มีนะครับเรียกมาตักเตือนผิดก็คือผิดไม่ผิดก็คือไม่มีสิทธิ์เลย
เพราะงั้นเนี่ยในกรณีนี้คุณที่เอาไปแจ้งความคุณต้องชี้ให้ได้
ว่าเนื้อหาประโยคไหนที่ดาราคอเอาท์ออกมาเป็นข้อมูล
เท็จถ้าคุณยังชี้ไม่ได้คุณโยนทุกอย่างมาให้พนักงานสอบสวน
พนักงานสอบสวนไม่มีอำนาจนะครับถ้ายังสอบข้อเท็จจริงได้ไม่ละเอียดพอ
ส่วนใหญ่ที่คอเอาท์กันก็เรื่องวัคซีนใช่ไหม
ประชาชนหลายคนก็พูดกันเรื่องของวัคซีนที่มีคุณภาพ
หรือว่าวัคซีนที่มันพอหรือไม่พอเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
ท่านออกมากล่าวขอโทษประชาชนกรณีการจัดหาวัคซีนไม่ทันต่อสถานการณ์โควิด สิบเก้า
นี่คือนายแพทย์นครเปรมศรีนะครับผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติ
วันนี้เนี่ยท่านแถลงชี้แจงเรื่องการจัดหาวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ
บอกว่าสถาบันวัคซีนก็พยายามติดต่อประสานงานกับผู้ผลิตวัคซีนตั้งแต่สิงหาคมปีที่แล้ว
เมื่อปีหกสามนะฮะพยายามหาช่องทางจัดซื้อล่วงหน้า
ซึ่งแต่ละครั้งการเสนอจัดหาวัคซีนต้องมีกระบวนการพิจารณาของคณะทำงานและคณะกรรมการพิจารณาวัคซีนให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ
แล้วก่อนจะลงนามก็ต้องปรึกษากับหน่วยงานทางด้านกฎหมายของประเทศก่อน
มันก็ต้องมีเวลาดำเนินการในการดำเนินการนะครับ
ทำให้การจัดหาวัคซีนอาจจะไม่ทันตามจำนวนที่คิดว่าควรจะเป็นไปได้
ซึ่งผอสถาบันวัคซีนแห่งชาติเนี่ยวันนี้ท่านได้กล่าวขอโทษประชาชนในเรื่องนี้นะครับ
ทั้งหมดก็เป็นเรื่องของ ข้อจำกัดที่มี
แต่ก็ต้อง กราบขออภัยพี่น้องประชาชนนะครับที่ทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติเนี่ย
แม้ว่าจะได้พยายามเต็มที่แล้วก็ยังได้จัดหาวัคซีนได้ในจำนวนที่ ไม่เพียงพอต่อสถานการณ์
ซึ่งสถานการณ์ก็เป็นสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดครับ
การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เราไม่เคยประสบพบเจอกันมาก่อนนะครับ
ทั้งสถานการณ์ของการกลายพันธุ์ของไวรัสนี่ก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราจะคาดหมายได้ล่วงหน้านะครับ
เกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดการระบาดของโรครวดเร็วแล้วก็รุนแรง กว่าที่เคยเป็นมาก่อนในช่วงปีที่แล้วนะครับ
ก็ทำให้การจัดหาวัคซีนไม่ทันต่อสถานการณ์ก็ต้องกราบขออภัย ไว้ณที่นี้อย่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ท่านก็ยืนยันว่าจะรีบหาเพิ่มเติมให้เร็วที่สุดแล้วก็ได้จำนวนเยอะที่สุดตามเป้าที่เคยให้รถแมพกันไว้นะครับ ค่ะ